เมียหลวงแฉทหารถ่ายภาพคล้ายพรีเวดดิ้งกับพยาบาล
จับมือมาจับมือแม่ผัวโทฉะนะครับ
เนี่ยนะฮะกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับบนโลกออนไลน์
ก็คือก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องของการที่ไปแต่งงานซ้อน
ทั้งที่มีภรรยาแล้วก็มีทะเบียนสมรสอยู่แล้วนะครับ
ล่าสุดนะฮะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ยเขาออกมาโพสต์รูปภาพของสามี
เป็นทหารนะครับกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นพยาบาล
พร้อมระบุบอกว่าทำกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ

ต่อมาหญิงสาวคนดังกล่าวนะครับยังโพสต์คลิปวิดีโอเป็นคลิปเสียง
ขณะที่แม่สามีเองเนี่ยนะฮะโทรศัพท์ไปคุยกับพยาบาลสาวคนนี้
บอกจะร้องเรียนผอโรงพยาบาลแล้วก็ต้นสังกัดที่พยาบาลสาวคนนี้ทำงานอยู่
เพราะทำให้ลูกชายเธอนั้นต้องออกจากราชการ
โดยฝ่ายพยาบาลสาวได้พูดสวนบอกว่าหุบปากค่ะคุณแม่
เห็นไหมล่ะ หุบปากค่ะคุณแม่ ลองฟังดู

ไหมพยาบาลก็สวนกลับมาอย่างนี้ แม่บอกอ้าวเอาลูกกูออกจากราชการอยู่
ต้องต้องไปฟ้อง คือแม่เนี่ยแม่เนี่ยเขาเข้าข้างลูกสะพ้ายเขา
เขาก็โทรไปว่าพยาบาลทำไมทำแบบนี้เออแล้วทำหุบปากค่ะ เออแม่บอกเขาบอกอ้าว ปรากฏว่าเสียกลับมาว่า
แม่บอกอ้าวอะไรกูนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่มาอ้าวอะไร พยาบาลเหรอ ไม่แม่บอกพยาบาล เออ แม่เขาสวน เออ แม่ก็ไม่ใช่ย่อยไหมล่ะแม่ แม่สวนกลับนะ ก็ไปทำให้ลูกได้ออกจากราชการ
เออเนี่ยนะฮะก็คือหญิงสาวคนดังกล่าวระบุนะบอกว่าในส่วนของการเข้าไปร้องเรียนเนี่ยนะฮะ
ยังไม่เคยเข้าไปร้องเรียนที่ไหนเลยเพราะต้องเลี้ยงดูลูกที่ยังเล็กอยู่นะฮะ
แต่ก็ได้มีการโทรไปขอคำปรึกษากับทางผู้บัญชาของสามีเท่านั้นเอง
ซึ่งตนเองก็ได้รับคำแนะนำครับแล้วก็ความช่วยเหลือจากทางผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างดีเสมอมานะฮะ
ในส่วนที่ทำงานของเมียน้อยนะฮะเราเองไม่เคยเข้าไปเช่นกันค่ะ
จะมีเพียงแม่สามีแล้วก็ป้าของสามีที่เคยเข้าไปเพื่อพูดคุยกับเมียน้อย
เพื่อขอให้เมียน้อยนั้นเลิกยุ่งกับทางลูกชายนี่อันนี้คือแม่เขาบอกนะฮะ
เพราะเขามีครอบครัวอยู่แล้วแต่เขาไม่ออกมาคุยจึงได้คุยกันผ่านมือถือแค่นั้นเอง
ก็เป็นคลิปอย่างเมื่อกี้ที่ปรากฏออกมา หุบปากค่ะแม่ หุบปากคุณแม่
ตัวผู้ชายก็ต้องไอ้นี่ด้วยไหมเอาจริงนะคนกลางอะก็ตลอดอะมันบอกคนเราจะคิดอยู่ฝ่ายเดียวมันเป็นไปไม่ได้
ไม่แต่เดี๋ยวนี้ ถามว่ารู้ไหมใช่ว่าเขาต้องรู้แต่แบบว่าถ้าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอยู่แล้ว
ก็ถูกไงเรื่องนี้
สวัสดีครับ